สมุทรปราการเลือดมันร้อนนะคะวัยรุ่นไปเที่ยวสถานบันเทิง
ไปคำเห็นกันข้างในก็เลยนัดกันออกมาตีที่ข้างนอก
ข้างผับนะกล้องวงจรปิดจับภาพได้เลย
เป็นมุมดำกับมุมขาวค่ะปกติสีขาวมักจะเป็น ฝ่ายดี
และสีดำมักจะเป็น อันนี้สีดำโดนลุมยำซะเละเลยนะคะ คนไม่ดี
ฝ่ายขาวนี่ต่อยเอาต่อยเอาโอ้โหมารุมมาตุ้มไปหมดเลย
จะมีชายเสื้อขาวขี่มอเตอร์ไซค์มากับผู้หญิงแล้วมาจอดอยู่ตรงกลุ่มที่คนมายืนออกันเยอะ
แล้วชายเสื้อขาวคนนี้เดินลงจากรถแล้วเดินไปเสร็จปุ๊บ
เดินย่องย่องย่องย่องไปถึงปุ๊บถึงตัวคนเสื้อดำคนหนึ่งในกลุ่มในบีตบหน้าเขาไปแล้วนั่น
ตบอีกสองที ตบหน้าเขาเฉยเลยนะคะแล้วสองกลุ่มก็เริ่มทะเลาะกันแล้ว
ตอนนั้นมีกาดของร้านยืนอยู่ก็พยายามห้ามปรามทั้งสองฝ่ายไม่จบค่ะ
เมื่อกี้เที่ยงคืนหกนาทีมาเที่ยงคืนเจ็ดนาทีเสื้อขาวอีกคนนึงกลุ่มเอกลุ่มเดิม
เขานัดกันใส่เสื้อขาวกันมามั้ง เดินไปตบชายเสื้อดำคนเดิมอีกแล้วค่ะ
เนี่ยโดนตบซ้ำอีกแล้วนั่นน่ะ รอบสองแล้วนะที่เขาถูกทำร้ายนั่นเห็นไหม
เข้าหน้าไปเต็มเต็มกาดก็พยายามเข้าไปห้ามอีกเที่ยงคืนแปดนาทีค่ะ
ชายเสื้อขาวอีกคนนึงกลุ่มในเอสามคนแล้วนะเสื้อขาวเนี่ย
อาศัยที่เผลอบุกไปต่อยหน้าชายเสื้อดำอีกแล้วนะคะ คราวนี้แหละ
เขาบอกว่าไงนะพระโพธิสัตว์ก็ให้อภัยแค่สามครั้งใช่ไหม
มีคนฝั่งเสื้อดำโดนต่อยไปสามทีโดนตบไปสามที
ซัดใส่กันนัวเลยค่ะไม่ยอมแล้วทีนี้
คราวนี้นะ ฝั่งดำฝั่งขาวฝั่งกาดไม่รู้ใครเป็นใครแล้วนี่เห็นไหม
คนเจ็บอื้อเลย นี่เป็นผับแถวริมถนนแพร่กษาอำเภอเมืองจังหวัดสมุทรปราการค่ะ ครับ
เอาไม่อยู่อะค่ะสุดท้ายต้องเป็นตำรวจนะคะ
ตำรวจมาระงับเหตุ หน้าร้านนี่ผู้บาดเจ็บกองกันอยู่เต็มไปหมดเลยค่ะ
ส่วนใหญ่ก็คือเจ็บจากการถูกชกต่อยถูกรุมทำร้ายนะคะ
หน้าตาฟกช้ำดำเขียวกันไปหมดแต่มีหนึ่งคนอาการสาหัสเพราะว่าถูกแทงนะคะ
มีคนถูกฟันแขนเลือดอาบด้วยกาดของร้านที่เข้าไปห้ามก็โดนแทงเหมือนกันค่ะ
คนที่ก่อเรื่องทะเลาะวิวาทเจ้าหน้าที่จับได้สองคนค่ะคิงครับ
สะบักสะบอม กลุ่มเสื้อดำนี่กลุ่มถูกทำร้ายก่อนด้วยนะ
แต่เสื้อขาวนี่ไม่รู้หายไปเนี่ยต้องหิ้วกันขึ้นมาดู
คือโดนยำซะเละเลยอะค่ะ ถามกาดกาดบอกว่า ฮะ
คือฝั่งดำและฝั่งขาวเนี่ยก็เป็นลูกค้าทั้งสองฝั่งนั่นแหละ
เที่ยวในร้านแล้วเกิดเขม่นกันในร้านทะเลาะวิวาดกัน
กาดอุตส่าห์จะเข้าไปห้ามตามหน้าที่อ้าว

เอาเราส่งคุณเลิฟระวีการลงพื้นที่นะคะ ที่สถานบันเทิงจุดตรงนี้แหละ
คือจุดที่ทะเลาะวิวาดกันเนี่ยมันเป็นลานจอดรถ
แล้วก็มันมีร้านอาหารด้านหลังด้วย บนพื้นถนนยังมีท่อนเหล็กอยู่เลยนะคะ
ตอนมารุมมาตุ้มกันไม่รู้ใครใช้อาวุธอะไรกันบ้างอะ
แน่ต้องมีมีดเพราะมีคนโดนฟันและมีคนโดนแทง
แต่ตอนคุณเลิฟไปถึงมันมีท่อนเหล็กค่ะ

เข้าหัวขึ้นมาคือเลือดอาบนะคะพูดเลยอะ
มีองค์ท้าเวสุวรรณอยู่ด้วยนะคะ

มีรอยเลือดยังอยู่รองเท้าแตะยังอยู่
คนงานที่พักอาศัยอยู่หลังสถานบันเทิงบอกเมื่อคืนเสียงดังลั่นเลย

ก็ไม่กล้าออกมาแต่ก็คิดว่าก็คงวัยรุ่นแหละวัยรุ่นเลือดร้อนกินเหล้า เมา อืม แต่เมื่อเช้าว่า
จะเดินไปไปร้านถึงก็เห็นกองแล้วมันเป็นกองเลือดขนาดนี้ใช่ไหม
เราก็เออ สงสัยหมามันกัดกันอะไรแบบนี้ใช่ไหมก็ได้ยินเหมือนคนทะเลาะกันแค่นั้นแหละ ค่ะ ประมาณไม่ถึงสองสามนาทีแต่เขาทะเลาะกันมาจากไหนก็
ไม่รู้แต่ก็ได้ยินแค่นั้นเอง อ๋อมาใกล้ใกล้แถวนี้ใช่ไหม
อยู่ประมาณสักสิบนาทีได้ไหมประมาณ

มันก็ไม่ได้สนใจเพราะปกติก็จะไม่ออกมาดู

ถามพนักงานร้านอาหารใกล้เคียงก็บอกเหมือนกันนะคะว่า
เมื่อคืนเห็นลูกค้าทยอยมายืนอยู่ข้างนอกร้านกันเยอะ
ตรงที่ลานจอดด้านหลังก็เห็นกาดไปรุมออกัน
ก็รู้แล้วล่ะว่าตีกันแน่
เอาจริงตีกันประจำเลยอะ
นัดดวลกันหลังร้าน อ๋อนัดนัดดวลกันเหมือนเจอกันคอมเมนต์กันในร้าน
ก็บอกว่าตอนนี้สั่งการให้ตรวจสอบผับนี้แล้ว

ฐานเปิดสถานบริการโดยไม่ได้รับอนุญาตไหม

ถ้าพบว่าผิดเป็นสถานบริการที่เปิดโดยไม่ได้รับอนุญาต
ก็จะดำเนินการขั้นเด็ดขาดเลย
สพบังปูสมุทรประการสรุปเหตุการณ์นี้นะคะว่าเป็น

อายุระหว่าง สิบแปดถึงยี่สิบสอง ปี

ตอนนี้อยู่ระหว่างเรียกตัวทั้งสองฝ่ายมาให้ปากคำที่โรงพัก
หาสาเหตุที่ตีกันในผับอีกครั้งหนึ่งนะคะ